คุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปดูเหตุการณ์เรื่องของอุบัติเหตุสุดสะเทือนใจนะฮะ
มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์
ตัวสามีเนี่ยเป็นคนขี่นะ
ภรรยาเป็นคนซ้อนแต่ภรรยาท้องอยู่ห้าเดือน
ขี่มาจู่มีรถเก่งคันหนึ่งไปชนท้าย
สองสามีภรรยากระเด็นไปคนละทางนะครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยภรรยาเขาที่ท้องอยู่เสียชีวิต
คนขับรถเก๋งหนีไปเลยครับไม่ดูดำดูดีแม้แต่น้อย
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยกู้ภัยกำลังพยายามไปช่วย
ยื้อชีวิตผู้หญิงท้องคนนี้เป็นบทสนทนากัน
เนื่องจากว่าเธอถูกรถเก๋งเป็นวันโว้
ของเธอเสียชีวิตทันทีในจุดเกิดเหตุเหมือนกันส่วนตัวคนเป็นแม่เนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลก็เธอเนี่ยท้องอยู่ห้าเดือนนะคุณผู้ชมนะฮะ
ทีมข่าวสอบถามไปยังสามีของผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอัฟดอนพุทธเพ็งอายุ สิบเก้า ปี
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ำของยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะฮะ
ภรรยากับตัวเขาเนี่ย ภรรยาชื่อว่านางสาวนาดียะ เดชาคำภูหรือว่าคุณป่าน
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็ขี่ขี่รถกันไปภรรยาซ้อนท้ายมากลับจากการไปบ้านพ่อแม่แถวลาดกระบังนะฮะ
อีกประมาณไม่ถึงกิโลจะถึงบ้านตัวเองอยู่แล้ว
ขี่อยู่เนี่ยมีรถเก๋งมาชนท้ายปากซอยสุวินทวงยี่สิบหกครับ
เป็นรถเก่งวอนโว้ตอนแรกเห็นแล้วนะขับสายไปสายมาคล้ายคนเมาและพุ่งชนท้ายอย่างจัง
ร่างของตัวเขากับภรรยาเนี่ยกระเด็นไปคนละทางภรรยาท้องห้าเดือน
ติดอยู่กับหน้ารถวอนโว้พร้อมกับรถจักรยานยนต์แล้วก็กระเด็นตกลงมากระแทกพื้น
รถวอนโว้พอเกิดเหตุปุ๊บขับรถหนีไปไม่สนใจแม้แต่น้อยครับ
จากนั้นภรรยาแน่นิ่งขยับขยื่นตัวไม่ได้เลยมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
พอไปถึงโรงพยาบาลตอนแรกคุณหมอบอกก่อนว่าลูกในท้องเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ตอนนั้นภรรยายังมีลมหายใจอยู่นะฮะคุณหมอพยายามช่วยแต่ช่วยไม่ได้
แล้วภรรยาก็เสียชีวิตตามไปนะครับตอนนี้ในส่วนของสามีกับครอบครัวทำใจไม่ได้
ตัวสามีเองบอกว่าแต่งงานกับภรรยามาห้าปี ลูกคนนี้เป็นลูกคนแรก
ถ้าคู่กรณีมาขอโทษพร้อมจะให้อภัยแต่อยากถามคำถามหนึ่งว่าหนีทำไม
คุณหนีทำไมคุณควรกลับมารับผิดชอบเพราะคุณฆ่าคนตายถึงสองคนคือเมียกับลูกของผม
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตัวสามีไปแจ้งความที่สอนอมีนบุรีแล้ว
ให้ติดตามคนขับรถเก่งวอนโว้จำทะเบียนได้ด้วยใครเจอแจ้งตำรวจหน่อย
โว่นะฮะวอนโว้คันนี้ทะเบียนกไก่ททหกสี่เก้าแปดเป็นทะเบียนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตอนนี้ล่าสุดตำรวจทราบชื่อผู้ครอบครองรถแล้วนะโทรไปยังชื่อของคนเป็นเจ้าของรถ
เจ้าของรถให้การว่าไม่รู้เรื่องเพราะขายรถคันนี้ไปแล้ว
ขายไปแล้วเหมือนเป็นการโอนลอยไปแต่ว่าตำรวจเองยังไม่ปักใจเชื่อว่าคนที่รับสาย
ซึ่งเป็นชื่อของผู้ครอบครองจะไม่รู้เรื่องวันนี้นัดหมายคนนั้นมาเจอ
มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่โรงพักถ้าพบว่าขายไปจริงก็ต้องขยายผลต่อว่าใครเป็นคนซื้อ ใช่ไหมฮะ ค่ะ
แล้วก็ทำการติดต่อไปว่าใครเป็นคนขับรถวันที่เกิดเหตุกันแน่
รวมทั้งตอนนี้กำลังรวบรวมกล้องวงจรปิดจุดที่เกิดเหตุ
เพื่อนำมาติดตามคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ช่วย